ผมว่าการที่เราไปดูว่าเขามีโทรศัพท์อะไร
เขามีโน้ตบุ๊กไหม
ไม่ใช่ตัวที่บอกว่าเขามีตังค์
สมองเขาสามารถไปเรียนที่ไหนก็ได้
แต่ทำไมก็ไม่ไป เพราะไม่มีตังค์
แต่ว่าการที่เขาไปซื้อ โน้ตบุ๊กมาใช้
ก็อย่างที่เช่นว่าเพราะว่าเขาต้องการค้นคว้า
คือโรงเรียนก็ไม่ได้ช่วยทั้งหมด
เขาต้องช่วยตัวเองเพราะเขาตั้งใจแล้วว่าเขาเป็น
มันน่าจะประมาณประมาณแปดแสน

แต่ว่าทางที่เข้ามาในบัญชีเนี่ยเท่านี้
แล้วก็แนะนำแล้วว่าปิดเลย

พอเข้ามาปั๊บก็ก็ตื่นตกใจก็เลยรีบ
ปรึกษากับพิเชษว่าปิดเลย

ถ้าเขามีตังค์ทำไมเขาไม่มาเรียนโรงเรียนจังหวัด
ทำไมเขาไม่ไปเรียนโรงเรียนจุฬาภรณ์
ทำไมก็เรียนปหนึ่งปสองที่ปิยนาถแล้วไปเรียนโรงเรียนขยายโอกาสจนจบมสี่เอ่อมสาม
จึงไปเรียนต่อโรงเรียนข้างบ้านสมองเขาสามารถไปเรียนที่ไหนก็ได้
แต่ทำไมก็ไม่ไปเพราะไม่มีตังค์
แต่ว่าการที่เขาไปซื้อ โน้ตบุ๊กมาใช้ก็อย่างที่เช่นว่าเพราะว่าเขาต้องการค้นคว้า
คือโรงเรียนก็ไม่ได้ช่วยทั้งหมด เขาต้องช่วยตัวเองเพราะเขาตั้งใจแล้วว่าเขาเป็นหมอ
ต้องใช้สื่อ พูดได้ว่าอาจจะห้าสิบห้าสิบเลยระหว่างโรงเรียนกับเขาเองเขาจึงสำเร็จได้
ถ้าถามว่าเออแล้วแล้วทำไมเด็กจังหวัด ที่ที่เก่งๆทำไม ไปสอบหมอไม่ได้
ทำไมหรือไปแข่งสอบแข่งกันไม่แพ้เขา
อาจจะเป็นแสนหรือมากกว่าแสนก็ได้

แต่ว่าแม่เขาก็ไม่ยื่นมือเข้ามา

ฝากคือว่าเวลาเราเราพิจารณาใครเนี่ย

อย่าเอาสิ่งที่ปรากฏ

ลูก สอบติดแปดหมอ
แต่ว่าไม่มีปัญญาท

เพราะว่าแม่เป็นคนอาชีพตัดยาง
เสร็จจากตัดยางแล้วก็คือรับซื้อขี้ยางกร

คือผมลองสืบเสาะข้อมูลเข้าไปดู

ไปดูเนี่ย เบียร์จะถือข้าวสารให้ลูก

แม้กระทั่งซื้อตำราเรียนหนังสือประกอบการอ่านในใน
ที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ นะครับ ครับ

แต่ว่าได้กี่อย่างวันนี้มีราคาเรื่องได้กำไรกี่
ส่วนคุณแม่ก็เข้าใจว่าตอนนี้
ไม่อยากจะปบปากับ